วัยสิบขวบคนหนึ่งที่ประจวบคิริขัน ค่ะ
ก็รอดพ้นเงื้อมือของผู้ที่
จะไปอนาจารย์มาได้อย่างหุดหวิดนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นชายชาวพม่านะครับ
โดยตำรวจสพปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
ได้รับแจ้งจากคุณยายของเด็กคุณยาย
อายุสี่สิบหกนะฮะบอกว่าหลานชายอายุสิบขวบถูกหนุ่มพม่าที่เป็นเพื่อนบ้านอยู่ใกล้กัน
จับหลานชายเข้าไปในห้องน้ำจะไปกระทำชำราว แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยช่วยกันจับตัวไว้ได้
หนุ่มพม่าคนนี้ชื่อว่านายลาอายุยี่สิบสามปีนะครับมีบ้านที่เป็นบ้านเช่าอยู่ในซอยข้างวัด
ตำรวจไปที่เกิดเหตุแล้วก็ควบคุมตัวในลาไว้นะครับ
นำตัวไปชี้บ้านที่เกิดเหตุห่างจากบ้านผู้ต้องหาแค่สองร้อยเมตร
อนาจารย์ ผู้ต้องหาบอกว่า ก่อเหตุจริง โดย นำเด็กเข้าไปในห้องน้ำ
ให้เด็กจับอวัยวะเพศแล้วให้ใช้ปากสำเร็จความไคร้
หลังจากนั้นพยายามจะร่วมเพศทางทวันหนัก
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเด็กสะบัดหลุดหนีออกมาได้
ก็เลยกลับมาที่บ้านของตัวเองทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่เด็กเนี่ยไปฟ้องยาย ยายของเด็กชายบอกว่า
มีอาชีพรับจ้างทำขนมปังอยู่ที่โรงงานมีเด็กวิ่งมาตามแล้วบอกว่า
มีผู้ชายมาที่บ้านพาหลานยายไปในห้องน้ำกำลังจะไปดู
ขณะนั้นหลานวิ่งมาหาแล้วบอกว่าถูกนายลา พาเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วทำอนาจารย์ ก็เลยมาแจ้งตำรวจครับ
ก็มีเด็กวิ่งไปตามว่า ยายมีผู้ชายเข้าบ้าน อืม
พานนท์เข้าห้องน้ำทีนั้นก็วิ่งมาเลย
แล้วก็ถามวันนี้พอเจอหลานที่โรงงาน
มึงอยู่ไหนไหนว่าอยู่บ้านมันก็เพิ่งจะไปถึงเหมือนกัน
หนีออกมาเหมือนกัน แล้วเขาเล่า อ่าหนีออกไปเหมือนกัน
แล้วก็บอกว่ารู้จักบ้านไหมว่ารู้จักจำได้ไหมจำได้
พายายมาที่ อะก็เนี่ยมาถึงนี่แหละก็มาคุยเนี่ยแล้วก็
แล้วเขาเล่าว่าหลานเราหลานลองเล่าให้เราฟังว่าเขาโดนอะไรบ้าง
เขาถามว่ามันทำอะไรหนูป่ะ เขาให้จับจับของเขา อืม
ทีนั้นก็มาเลย อ่าแล้วก็มาถามเมื่อกี้นี้หนูเจ็บตรงไหนมั่งเขาว่าเจ็บที่ อืมจับของเขา อืม อืม แล้วไอ้คนที่ทำนี่เป็นไงคนใกล้บ้านเลยเหรอ คนใกล้บ้านเป็นพม่า
คือน้องเด็กชายวัยสิบขวบเนี่ยเขาก็พยายามที่จะป้องกันตัวเองเต็มที่แล้วนะ
ตำรวจสอบถามเนี่ยน้องบอกว่าตอนเกิดเหตุกำลังวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อน
แต่สักพักก็เดินกลับเข้ามาใหม่ซึ่งตอนนั้นปิดประตูบ้านไม่ทัน
ค่ะ ทำให้ผู้ต้องหาเข้ามาในบ้านได้
เด็กบอกว่าวิ่งหนีไปในครัวส่วนเพื่อนถูกไล่ให้ไปอยู่ที่ห้อง
บริเวณเตียงนอน แล้วชาวพม่าคนนี้ก็ลากตัวเด็กผู้เสียหาย
เข้าไปในห้องน้ำบังคับให้จับอวัยวเพศ
ให้ใช้ปากอมอวัยวเพศแล้วพยายามจะล่วงละเมิดทางทวันหนัก
ค่ะ แต่ว่าเด็กเนี่ยบอกว่าสะบัดตัวแล้วก็วิ่งหนีออกมา
ส่วนเพื่อนที่เล่นอยู่ด้วยกันเนี่ยก็วิ่งไปแล้วไปขี่จักรยาน
ไปบอกยายนะฮะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวก็จะสอบ
ปากคำรายละเอียดต่างเพิ่มเติมนะครับแล้วให้แพทย์ตรวจพิสูจน์
หลักฐานต่างต่างแต่ว่าแน่นอนว่าถูกแจ้งข้อหาแล้วนะฮะ
สำหรับหนุ่มพม่าคนนี้คือข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
อ่าโอ้โห นี่อาศัยช่วงที่ผู้ใหญ่ไม่อยู่บ้าน
ใช่เวลาเด็กอยู่ลำพังอย่างนี้เนี่ยมันก็ฉวยโอกาสนี้